ทีนี้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมาหน่อยค่ะ

โดห้องนี้ชายหญิงคู่นี้เขาเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกัน

ฝ่ายหญิงนะเอามีดแทงฝ่ายชายจนเสียชีวิต

รีบลงพื้นที่ไปที่คอนโดสูงแห่งนี้
ตำรวจสอนอท่าข้ามได้รับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาส
แล้วมีคนตายอยู่ในคอนโดแถวซอยบางขุนเทียนสิบหกค่ะ

ขึ้นไปที่ห้องอยู่ชั้นหกนะคะ
เจอร่างของผู้ตายนายสหวัฒน์สง่ารังศรีสกุลอายุ ยี่สิบสอง ปีเองค่ะ
สภาพคือนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนเตียง
แล้วข้างเตียงนอนก็เจอซองถุงยางอนามัย
แล้วก็ถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วตกอยู่
เจอมีดเปื้อนเลือดตกอยู่เล่มหนึ่งนะคะ
คนที่ก่อเหตุคือแฟนของผู้ตาย

หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จก็โทรแจ้งนิติบุคคลให้มาช่วยเหลือคนตายแล้วก็หลบหนีไปหาพ่อ
เราไปถามช่างประจำคอนโดเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงช่างด้วย
เพราะว่าช่างเขาเล่าให้ฟังว่าหกโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ทางฝ่ายหญิงเนี่ยคนที่เขาอยู่ห้องนี้เขาโทรมาหาช่าง
บอกว่าให้ช่วยไปดูในห้องให้หน่อย
ไม่ได้บอกนะตอนโทรบอกช่างว่าให้ไปดูอะไร
ช่างก็ขึ้นไปค่ะไปเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกอ้าวทำไมไม่มีคนออกมาเปิดล่ะเมื่อกี้นี่ผู้หญิงยังโทรแจ้งอยู่เลยช่างก็เลยโทรกลับไปที่เบอร์เดิมที่คนโทรมาแจ้งเนี่ยแหละค่ะปรากฏว่า ครับ
เสียงผู้หญิงแล้วนะ เป็นเสียงผู้ชายรับเออใครนะแล้วผู้ชายคนนั้นนะเขาก็บอกว่าครับ
ให้เปิดประตูเข้าไปได้เลยห้องไม่ได้ล็อก
เปิดไปดูพังงะเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าเจอคนตายนอนอยู่บนเตียงเลือดแห้งแล้วด้วยนะคะ
แจ้งว่าเกิดเหตุทะเลาะวิวาสแต่พอพี่ช่างกะดึก
ขึ้นไปดูเขาก็โทรไปหาอีกมันเปิดเปิดประตูไม่
ได้ไม่ยอมเปิดเคาะแล้วไม่ยอมเปิด แต่โทรกลับไปหาเบอร์ที่

เฉยครับ ใช่ครับ เพราะแต่ไม่มีคนเปิดให้ เปิดตอนตอนเปิดเข้าไปดูเขาเสียชีวิตหรือยัง เสียชีวิตแล้ว เสียชีวิตแล้วครับ
ช่างตัดเขาบอกว่าเสียชีวิตแล้วเห็นเลือดแห้งแล้วครับ

นี่ไงเลือดเริ่มแห้งติดที่นอนแล้ว

เอ๊ะแล้วปลายสายผู้ชายที่รับสาย
นายช่างเขาโทรกลับไปนี่เป็นใคร
ใช่พ่อของฝ่ายหญิงไหมอันนี้ต้องตรวจสอบ

ที่บอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยหนีไปหาพ่อแถวสุขุมวิท
เดี๋ยวเรื่องนี้ให้ตำรวจเร่งดำเนินคดีนะคะ